เขาบอกว่าช่วยดูคลิปนี้หน่อยเถอะ

ร้านเหล้าร้านนี้ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ

ไม่มีเลย ไม่เว้นระยะห่างไม่ใส่หน้ากากอนามัยสูบบุหรี่ไฟฟ้า
แล้วเดี๋ยวมันจะมีบางภาพนะคะเหมือนกับมีลักษณะของการลามกอนาจารย์ด้วยอะ
ล้วงเข้าไปในกางเกง ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้หน้าเวที จะเห็นว่าเบียดเสียดยัดเยียด
ควันเมื่อกี้บุหรี่ไฟฟ้า บุหรี่ไฟฟ้านี่นี่ภาพนี้ค่ะ นี่ค่ะ ลูกค้าผู้หญิง
ใช่ล้วงเข้าไปในกางเกงของผู้ชายแล้วผู้ชายก็ถอดเสื้อ

ไม่รู้ว่าพนักงานหรือคนมาเที่ยวด้วยกันหรือยังไงอะแต่ภาพมันเป็นแบบเนี้ย
ล้วงลึกเข้าไปเลยอืมโอ้โห คือเขาเห็นแล้วเขาบอกว่าเขาก็ไม่สบายใจ
ค่ะนะฮะเราก็ไปดูพื้นที่ตรงเนี้ยนะครับร้านแห่งนี้สถานบันเทิงแห่งนี้นะครับ
ความปลอดภัยอะไรพวกนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า ผับแห่งนี้เพิ่งเปิดได้ไม่นาน
เพิ่งเปิดเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่
พอสถานการณ์ดีขึ้นเขาให้เปิดได้ก็กลับมาเปิดอีกครั้ง
แต่ทีนี้เดือดร้อนเลยชาวบ้านแถวนี้บอกว่าเสียงดนตรีดังมาก
เสียงกรีดร้องนี่ดังแบบดังข้ามฝั่งถนนมาเลยนะ
จนบังหลังนี่ฮะเห็นไหม
เขาต้องเสียเงินเป็นแสนไปก่อกำแพงสูงขึ้นมาเพื่อกันเสียง
แต่ทำแล้วก็ไม่ช่วยอะไร

ช่วยเข้ามาดูให้หน่อยจัดการให้หน่อย
เสียงอะไรที่มันดังตึ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บอะค่ะคือถ้ามันเป็นเสียงเพลงที่คนร้องเพลงเบาๆหรือว่าเปิดเพลงในร้านเบาๆเราเข้าใจนะคะร้านอาหารไม่มีปัญหา
แต่ทีนี้เสียงมันดังหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะคะ
ว่าช่วยมาตรวจสอบให้เรานิดนึง
ว่าจริงแล้วประชาชนเดือดร้อนจริงหรือเปล่า
แต่ถ้าจะมาจริงขอความกรุณาหน่วยงานว่า

พอแจ้งไปปุ๊บเสียงมันจะเบาลง

เสียงมันอยู่ในมาตรฐานเลยอะค่ะ

แต่ถ้าชีวิตประจำวันจริงแล้ว